สุดจริงค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นนทบุรี
มาเลยแก๊งวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาหน้าบ้านอริ
อยู่หน้าบ้านแบบนี้

จะมีใครเจ็บใครตายไหมลองดูค่ะ

ปลาระเบิดเนี่ยเป็นลูกไฟ วาบมาแบบนี้ นั่น คว้างไปแล้ว

ปลาเข้าไปในบ้านอริแบบนี้
นะคะคุณผู้ชมแก๊งวัยรุ่นเนี่ยเขามาเสียงมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้
ก็ได้ยินแล้วและลักษณะการก่อ

พอปลาเสร็จปั๊บหนีเลยนะขี่มอเตอร์ไซค์หนี
ตำรวจก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุค่ะปรากฏว่าที่พื้นถนนหน้าบ้านเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูเจออะไรบ้างโหนดเห็นไหมที่ตั้งอยู่นะคะ
ตำรวจบอกว่านี่ไงเป็นเศษขวดบรรจุน้ำมันดัดแปลงเป็นระเบิดเพลิง
แตกกระจายเกลื่อนพื้นเลยแล้วก็มีรอยพวกเขม่าวควันของระเบิดปิงปองอะ
เหตุการณ์นี้ถามก่อนคุณตำรวจคนเจ็บคนตายมีไหมไม่มีใครบาดเจ็บนะ เคราะห์ดี
รถกระบะที่จอดอยู่หน้าบ้านได้รับความเสียหายเล็กน้อยค่ะ
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์มาเบิ้ลเครื่องขี่มาในซอย
แล้วก็มีเสียงวัยรุ่นตะโกนเหมือนกับท้าทายกันแล้วก็มีเสียงบึ้มบึ้มเป็นเสียงระเบิด
หลังจากนั้นเนี่ยแก๊งวัยรุ่นที่มาปลาก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนี
ตำรวจได้อีกคลิปนึงนะ เป็นคลิปกล้องวงจรปิดกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ
สวมหมวกนี่อันนี้มุมนี้สวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้า
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายมา สามสี่ คันเห็นไหมลูกศรแดงที่ชี้ผ่านนะคะ
แล้ววัยรุ่น สองถึงสาม คนเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ยเหมือนกับกำลังหาบ้านเป้าหมายอยู่ไหม
แล้วหลังจากนั้นก็พากันขี่รถออกไป
ไม่รู้ว่าไอ้ที่มาตอนเย็นมาดูลาดเหลาก่อนหรือเปล่า
เดี๋ยวตำรวจจะเร่งแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามแก๊งนี้มาดำเนินคดีค่ะ